วันนี้เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดแน่นอนวันนี้คนเดินทางกลับมาแล้วนะครับ
พร้อมทำงานพรุ่งนี้แม้ว่าจากการเก็บข้อมูลภาพรวมเนี่ย
พบว่าคนใช้บริการรถโดยสารน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมาแต่ก็มีใช้อยู่สักประมาณ
หนึ่งแสนห้าหมื่นคนวันนี้ครับยังคงเลือกใช้บริการรถทัวร์ครับ
เดินทางกลับเข้ามาที่กรุงเทพมหานครทำงานพรุ่งนี้วันแรกก็ปัญหาเจอครับ
ชัตเติ้ลบัสไม่พอแท็กซี่ไม่พอคนรอนานแล้วนะครับ
บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามกันหน่อยครับ
กับคุณธิตภาษิริพิพัฒน์รายงานสดมาจากสถานีขนส่งหมอชิดครับ
เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะมีประชาชนที่ใช้บริการรถบขศและรถร่วมไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเพื่อกลับเข้ากรุงเทพค่ะ
ส่งผลให้บรรยากาศการต่อรถนะคะไปยังที่พักในกรุงเทพมหานครติดขัดเล็กน้อยค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
บรรยากาศการต่อรถกลับเข้าที่พักของผู้โดยสารที่เดินทางมาลงที่สถานีขนส่งกรุงเทพหนาแน่นเป็นช่วงๆค่ะ
แม้บริษัทขนส่งหรือบขศจะจัดรถขอสมกรถชัตเติ้ลบัส
และคิวแท็กซี่ให้แล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนประชาชน
ที่เดินทางกลับวันนี้พร้อมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
โดยประชาชนที่มีสัมภาระต่างใช้บริการแท็กซี่

ส่วนประชาชนที่ไม่เร่งรีบและมีสัมภาระไม่มาก
ต่างเลือกใช้บริการรถเมย์หรือขอสมก.
ที่มีให้บริการไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ สายตลอดทั้งวัน
พอมาถึงที่แล้วไม่ได้รีบร้อนก็ต้องนั่งรถที่มันถูกกว่าแท็กซี่มันก็
สตาร์ทก็สามสิบห้าบาทกว่าจะถึงนู่นก็
ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทมันก็ประหยัดตังค์ไป
สำหรับบรรยากาศทั้งในและนอกสถานีขนส่งกรุงเทพ
วันนี้หนาแน่นไปด้วยประชาชนทั้งขาเข้าและขาออก
ส่งผลให้การจราจรด้านหน้าติดขัดเล็กน้อย
โดยช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจท่องเที่ยวได้ลงพื้นที่
ตรวจสอบความเรียบร้อยที่สถานีขนส่งกรุงเทพ
พร้อมวางกำลังสองร้อยนายทั้งในและนอกเครื่องแบบ
โดยมั่นใจว่าจะไม่มีเหตุล้วงกระเป๋าเกิดขึ้น
นะครับแต่หมอชิดเนี่ยปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย
เป็นจำนวนมากนะครับนะแต่การจัดระบบระเบียบเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนะก็ทำให้ไม่มีผู้โดยสารเนี่ยที่ตกค้างมากนักนะครับนะก็ที่ที่ดูมีประมาณ สี่ห้ารายนะครับ ก็ต้องเรียกว่าในเรื่องของลักเล็กขโมยน้อยล้วงกระเป๋าวันนี้ต้องไม่มีนะครับนะต้องเป็นศูนย์ รถแท็กซี่ที่ไม่กดมิเตอร์เอารัดเอาเปรียบผู้โดยสารนะครับนะผมต้องฝากไว้เลยนะครับว่า
บริการบริษัทขนส่งหรือบขสและรถร่วมน้อยกว่าปีที่แล้วเนื่องจากประชาชนใช้รถส่วนตัวมากขึ้นและใช้บริการเครื่องบินสายการบินต้นทุนต่ำแต่บขสก็ยังประเมินว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีผู้โดยสารเดินทางกลับเข้ากรุงเทพไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนและจะหนาแน่นมากที่สุดในช่วงสี่ทุ่มของวันนี้ไปจนถึงตีห้าของวันพรุ่งนี้ซึ่งบขสก็ได้จัดรถโดยสารรองรับประชาชนในเที่ยวขากลับตั้งแต่วันที่สองถึงสาม
คม โดยจัดเที่ยววิ่งทั้งรถบขสรถร่วมและรถตู้จากปกติวันละ หกพันสองร้อยสามสิบแปด เที่ยว เพิ่มเที่ยวเสริมอีกวันละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยว ซึ่งจะรองรับผู้โดยสารได้สูงถึงวันละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คน
บขสคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ประชาชนเดินทางกลับเข้า
มากที่สุดนะคะโดยมีการประเมินว่าน่าจะมีประชาชนเดินทางกลับเข้า
กรุงเทพมาลงที่สถานีขนส่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนค่ะ พิตภาสิริพิพัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีขนส่งกรุงเทพ